คุณผู้ชมคะมาดูคดีที่เซลแมนหายตัวไปนานนับเดือนนะคะ
คือเรื่องนี้เนี่ยเราเล่ากันมาอย่างต่อเนื่องทุกวัน
เพราะว่ามีความคืบหน้าในเรื่องของการหาหลักฐาน
เมื่อวานนี้ก็พูดถึงเรื่องของโทรศัพท์มือถือของเซลแมนคนนี้นะคะ
คุณผู้ชมคะถึงแม้ว่าจะมีหลักฐานเพิ่มมากขึ้นตามลำดับ
แต่ว่ายังไม่สามารถบอกได้ว่าเซลลแมนหนุ่มคนนี้
ยังมีชีวิตอยู่หรือเปล่า

จากรายงานของคุณเศรษฐาโสรินค่ะ
หรือเบิร์ตเซลแมนขายรถยนต์

ตำรวจได้นำตัวพนักงานของสำนักงานเขตตลิ่งชัน

หลังจากที่ตำรวจตรวจสอบสัญญาณโทรศัพท์

โทรศัพท์ดังกล่าวไปอยู่กับคนขับรถจักรยานยนต์รับจ้าง
ซึ่งคนขับรถจักรยานยนต์รับจ้างอ้างว่า
ได้ซื้อโทรศัพท์มาจากพนักงานของสำนักงานเขตตลิ่งชัน
เป็นไปได้ยากนะครับที่คนปกติทั่วไปจะเดินข้าม
แล้วนำสิ่งของไปวางไว้อยู่ตรงบริเวณเกาะกลาง
ซึ่งทางตำรวจก็ยังคงไม่ปักใจเชื่อคำให้การของพนักงาน
กทมทั้งสองคนที่เข้าไปพบโทรศัพท์มือถือของนายณัฐภูมิ
รวมถึงเงินสดอีก สองหมื่น บาทและยาไอซ์อีกสองถุงครับ
ทีมข่าวย้อนกลับไปที่บ้านของนางสาวมิ้ว

ก็พบว่าบ้านหลังดังกล่าวไม่มีคนอยู่

ซึ่งได้เปิดเผยว่าจะมีเพื่อนแวะเวียนมาหานางสาวมิ้วอยู่เป็นประจำ
ซึ่งนางสาวมิ้วมีแฟนเป็นนายทหาร
แต่พักหลังๆไม่ได้เดินทางมาหาเนื่องจากมีปัญหากัน

ทราบว่านายรัฐภูมิมาขออาศัยบ้านของนางสาวมิ้ว

ซึ่งหลังจากเกิดเหตุนางสาวมิ้วได้อ้างว่า
นายรัติภูมิได้หยิบโทรศัพท์มือถือ
และเงินสดจำนวน เจ็ดหมื่น บาทหลบหนีไป
จากนั้นได้ทำการตรวจสอบสัญญาณโทรศัพท์
และพบว่าอยู่ภายในป่าย่าไม่ไกลจากบ้านพัก

เขตทวีวัฒนาทำการค้นหาโทรศัพท์

ตรงบริเวณจุดนี้นะครับคือจุดที่นางสาวมิ้ว
เพื่อนสาวคนสนิทของนายรัฐภูมิได้อ้างว่า

หลังจากที่นายรัฐภูมิได้หยิบโทรศัพท์มือถือ

ซึ่งจะเห็นได้ว่าพื้นที่ตรงนี้เป็นพื้นที่ป่าลกล้างนะครับ
ซึ่งอยู่ห่างจากบ้านของนางสาวมิ้วประมาณ สามร้อย เมตรครับ
ในวันนี้ตำรวจนครบาลธรรมศาลาเร่งตรวจสอบพยานหลักฐานที่มีอยู่
เพื่อตั้งประเด็นการหายตัวไปของนายรัติภูมิ
ส่วนการตรวจสอบกล้องวงจรปิดนั้นทำได้ยาก
เนื่องจากกล้องวงจรปิดส่วนใหญ่จะมีระยะเวลาบันทึกเพียงสามสิบวัน
ล่าสุดได้เตรียมออกหมายเรียกภรรยาของนายรัติภูมิ
เข้าให้ปากคำเพื่อให้คดีมีความคืบหน้า
ขณะที่ชุดสืบสวนระบุว่าจะสามารถให้ความชัดเจนมากขึ้นได้หลังจากคืนนี้
หลังจากที่พบหลักฐานสำคัญ
เศรษฐาโสริน ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน